ยังไม่หมดสำหรับก๋วยเตี๋ยว
เมื่อกี้นี่มีจุดขายตรงเจ้าเก่าโบราณโบราณ

อันนี้จุดขายเขาเป็นยังไงไปดูพร้อมกับผมเล่าเลยละกัน
ไปร้านก๋วยเตี๋ยวบัสซิ่ง

ใช่ไม่ใช่สถานีขนส่งนะที่นี่
วันก่อนเลยที่พี่บอกว่าเขามีการเปิดประมูล

นะฮะตั้งอยู่หมู่สองตำบลดอนใหญ่อำเภอบ้านแพรจังหวัดราชบุรีครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมีเนื้อมีหมูรสชาติอร่อยกินบนรถบัสจ้า
นะฮะเจ้าของคือนายศักดิ์สินยศศักดิ์แล้วก็นางสาวกรุณาผู้ชิน
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เปิดร้านอาหารเชษกุ้งย่าง
จนมาเจอพิษโควิดตั้งแต่รอบแรกจนละลอกนี้นะนะฮะ
ทำให้ร้านไม่มีลูกค้ามาใช้บริการ
ก็เลยปรับเปลี่ยนมาขายก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
เพราะว่าเป็นอาหารที่ขายง่ายไม่ยุ่งยาก
และจะขายก๋วยเตี๋ยวน้ำตกธรรมดาเนี่ยก็กลัวจะสู้ร้านอื่น

ไปเห็นรถบัสเก่าข้างทางครับ
ก็เลยคิดว่าก็ขายก๋วยเตี๋ยว
มันให้ลูกค้ากินบนรถบัสซะเลยไหมเล่า

นั่นแหละฮะจึงตัดสินใจไปซื้อมาครับ
รถบัสเมื่อสักครู่เนี่ยเอามาดัดแปลง

เอ อมันได้บรรยากาศได้ได้ อารมณ์เลยนะ
อีกแบบหนึ่งนะครับ
ติดเครื่องปรับอากาศซะด้วยนะฮะ

ได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
สำหรับเมนูเนื้อนะใครกินเนื้อเนี่ย
ราคาอยู่ที่สามสิบบาท
ใครกินหมูราคายี่สิบห้าบาท

สดใหม่แล้วก็ให้เครื่องเยอะเยอะนะฮะ
ส่วนรสชาติไม่ต้องห่วงเจ้มจ้นเข้มข้นนะฮะ
ทำให้ปัจจุบันลูกค้ามีทุกเพศทุกวัย
นักเรียนนักศึกษาวัยทำงานชอบเลยสินะครับ

ที่ร้านยังมีอย่างอื่นนะมีขนมหวานถ้าเป็นขนมหวานเนี่ย
ก็คือต้องล้างปากด้วยเฉาก๊วยนมสด

นะฮะร้านเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงสองทุ่มนะครับ
แล้วใครที่บอกว่าเพื่อนอยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วฉันอยากกินอย่างอื่นนะครับ
ที่ร้านก็ยังมีอาหารประเภทกุ้งย่างซีฟู้ดอาหารไทยอีสาน
หรืออาหารประเภทสเต็กก็มีนะเครื่องดื่มก็เยอะแยะเลย